ส่วนนี้บักแตงโมขาวขาวดานทีปีหนนะคะนางเอกขาวผ่องเป็นยองใยเกรซกาญจน์เกล้านะคะ
ใจดีคุณขาจัดเต็มมาเลยค่ะชุดรัดรูปอวดหุ่นแบบว่าแซ่บเวอร์
แล้วก็ขนบักแตงโมผลโตมาอันนี้หลายคนแซวกัน

เออนะคะก็บอกเลยว่างานนี้ถ้าเกรสเนี่ยจะก้มเงยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ
แต่ว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันมาจากไหนนะคะโกยมาหรือว่ายังไงนะคะ
หลายคนคล่องใจอยู่เหมือนกันนะคะแล้วรวมไปถึงเรื่องที่หลายคนบอกว่าแซวช่วงนี้นะ
ขายขนมจีบเกรสหรือเปล่าเพราะว่าวันเนี่ยไปเจอใครก็ชอบบอกคนนู้นที
คนนี้ทีว่าเกรทเนี่ยเป็นแฟนเขานะจริงหรือเปล่าไปฟังหน่อยจ้า
ด้วยความที่มาร้องเพลงวันนี้ก็เลยเออเลือกชุดที่มันค่อนข้างที่จะเข้ากับธีมเพลงอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงประมาณนั้น แต่ว่าหน้าอกหน้า
ใจนี่คือมีอยู่แล้วเนาะ ใช่มันมันคือเกรทอะ ต้องบอกว่าไซส์เดิมที่ให้เสื้อผ้าเขาไปอะ

พอเราเล่นฟิตเนสตัวเราก็หนาขึ้นมันก็รัดมาก

จริงเขาแซวอย่างนั้นแหละเจอหน้าเขาก็แซวเขาแซวหนูหนูก็แซวเขาตลกขำ
เขาบอกทุกคนว่าแฟนเขาคือเกรทการเก้า
เขาบอกว่าเนี่ยพี่แอบบอกทุกคนเลยว่าเนี่ย
ยังไม่มีใครรู้ว่าพี่กับเกรทเป็นแฟนกัน
แม้กระทั่งเกรทเองก็ยังไม่รู้เลย
พี่หอมเป็นพี่ที่ทำงานแล้วก็เจอด้วยกันบ่อย
ทำงานบ่อยเจอด้วยกันบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารัก
แกจะเป็นคนมีพลังด้านบวกให้กับทุกคนเสมอค่ะ สวยขาวใสขนาดนี้ไม่แปลกใจที่ใครๆก็อยากจีบนะคะ ใช่แล้วแต่ว่าพี่เสนาหอยนี่ยังไม่ใช่เนาะ ยังเป็นตัวปลอมอยู่นะเดี๋ยวรอดูว่าตัวจริงเนี่ยจะเป็นใครยังไง ใช่ ตัวหลอกตัวหลอก